ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดอาจมีใครที่ถูกตาต้องใจเข้ามาใกล้ชิดผูกสัมพันธ์ด้วย
คนมีคู่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง
แต่ก็เป็นไปในด้านดี เช่น อาจช่วยเหลือหารายได้เพิ่ม ช่วยให้ได้ลาภผลประโยชน์
สุขภาพ ระวังโรคริดสีดวงจมูก การนอนไม่หลับ เป็นลมหน้ามืด และมักปวดศีรษะบ่อยๆ ทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่
การเงินข้อควรระวังคือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนไม่ควรลงทุนแบบเสี่ยงอย่าเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนัน
การงานเริ่มขยายกิจการงานให้กว้างขวางใหญ่โตขึ้นได้ รายได้จะมาจากการติดต่อธุรกิจ หากำไรจากการค้าขาย ดอกเบี้ย
ค่าในหน้าจะพบกับความสำเร็จดังที่วาดหวังเอาไว้แม้มีอุปสรรคบ้างก็ไม่รุนแรง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์